เมื่อสักครู่ตอนที่เรารายงานว่ามีไฟมันปะทุขึ้นมาอีก
ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งถามมาแต่ถามมีประโยชน์
ถามว่าเอ้าก็ไหนได้รายงานไปแล้วไง
ว่ามีการไปปิดวาวสามวาวสารเคมีแล้ว

วาวสารเคมีก็ส่วนสารเคมี
ความร้อนสะสมที่อยู่ในพื้นที่
นั่นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มันประทุขึ้นมา
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีนักดับเพลิงสามคนนี้และทีมงาน
เข้าไปปิดวาวสามวาวที่ปิดไปแล้ว

อยากให้ดูข่าวนี้จริงครับคุณผู้ชมครับ

ที่เข้าไปปิดวาวเพื่อหยุดการลั่วไหลของสารเคมี
บอกว่า พอไฟสงบเนี่ยนะฮะ เขาก็ตัดสินใจแหละ
ว่าจะต้องมีคนเสียสละที่เข้าไปปิดวาวครั้งนี้ให้ได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับสอบถามไปยังนาย

ท่านเป็นรองภูมิในการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ท่านเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
บอกว่ามันเป็นความร่วมมือของสามฝ่ายในการควบคุมไฟ
โดยกุญแจสำคัญนะครับก็คือจากเจ้าหน้าที่ของโรงงานที่เป็นคนจีน
เอาผังโรงงานมาให้เนี่ยฮะมันเป็นประโยชน์ตรงนี้
มันต้องมีผังดูถึงจะรู้ว่าโรงงานเนี่ย
มีวาวสารเคมีอยู่ตรงไหน
แล้วจากนั้นก็วางแผนกันให้รัดกลุ่ม
มีโฟมดับเพลิงเตรียมเอาไว้มีน้ำเตรียมเอาไว้
ประกอบกับไฟเนี่ยมันก็เข้าใกล้ถังเคมีเข้าไปทุกทีทุกทีทุกที
คุณผู้ชมครับความร้อนมันสูงถึงห้าร้อยองศา
มันพร้อมจะระเบิดอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ท่านบอกคือชีวิตของนักดับเพลิง
และการระเบิดของถังเคมี
เพราะว่าถ้ามันเกิดระเบิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าไม่ปิดสามวาวนี้แล้วมันระเบิดขึ้นนะครับ
ตอนกลางคืนตีสามที่ว่าแรงแล้ว
วาวนี้ระเบิดเขาบอกไม่ได้ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน
แต่รุนแรงมากกว่าตอนเช้าตีสามที่มันระเบิด
มันอาจจะมีแรงระเบิดสูงถึงยี่สิบเมตร
คาดการณ์ว่ารัศมีของระเบิดนั้นจะไกลได้ถึง หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนะครับ
ครั้งเมื่อคืนนี้ที่ปิดสามวาวเนี่ยเขาใช้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดสิบสองคน
เข้าไปปิดวาวสารเคมีสามวาว
โดยใช้น้ำเนี่ยมาคอยเป็นฉีดเป็นม่านป้องกันนะฮะ
ไม่ให้ร้อนไม่ให้ร้อนเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงเอาไว้เลี้ยงเอาไว้
แล้วก็มีการสนับสนุนจากภายนอกเป็นการฉีดโฟม
เพื่อไม่ให้ไฟมันแรงจนเกินไป
นี่สามท่านนี้ฮะคนละไม้คนละมือเข้าไปหมุนสามวาวนั้น
จนเวลาห้าทุ่มครับก็สามารถปิดวาวได้สำเร็จนะครับ
สนับสนุนการฉีดโฟมเข้าไปเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าโฟมหมดนะ
ถือว่าเป็นปฏิบัติการบนเส้นได้คือหมดพอดีคุณวรพร
โฟมหมดพอดีพี่สามคนนี้ขันวาวนี้ปิดได้พอดีเลย
ไปฟังเสียงท่านผู้ประชาการเหตุการณ์
เล่าเหตุการณ์การปิดสามวาวนี้หน่อยฮะ
พอปิดวาล์วสามวาล์วได้ไม่สามารถที่จะลุกคืบต่อได้
สายส่งน้ำก็ก็หมดพอดี นะครับมันแท้งมันใหญ่มากอะครับ
ก็เลยต้องถอนกำลังกลับพอถอนออกเนี่ยพอ

เราก็ระดมฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับฉีดโฟมลงไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นไฟมันก็ดาวลงดาวลงดาวลง
จนกระทั่งว่าดับสนิทนะครับดับสนิท
แต่มันก็จะมีความร้อน มีการมีการคายไอ
แต่ยังเพียงแต่ว่ามันอยู่ในระบบอับอากาศของโฟมที่ที่ปิดพื้นผิวทั้งหมดของมันครับ
เราเห็นอยู่แล้วเราเห็นอยู่แล้วว่ามันไหลมาตลอดเลย
ระหว่างการลุกไหม้เนี่ยแต่อย่างนี้เราเข้าไปไม่ได้
เนื่องด้วยอุปกรณ์เลยหรือว่าโฟมที่เราจะเข้าไปเนี่ย
มันยังไม่พอ พอตกกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เริ่มมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาสนับสนุน
เราก็เลย เราก็เลยเข้าไปดำเนินการได้ง่ายขึ้นอุปกรณ์มีเยอะมากขึ้น
เราเลยมั่นใจที่จะเข้าไป ลุยกับมัน
ค่ะนี่แหละค่ะสำหรับปฏิบัติการปิดวาวถังเคมีเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามต่อในไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
วันนี้จะมีภาพเป็นอิเมอร์ซีฟให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยค่ะ
ว่าเขาทำงานกันยังไงนะคะ ครับ